เกิดเหตุคนร้ายไปซุ่มยิงหนุ่มใหญ่
เสียชีวิตคาบ้านที่จังหวัดกระบี่
เรื่องของการหักหนี้ธุรกิจมืดนะครับ

ที่หมู่ห้าเก้าบ้านหนองเป็ดน้ำ
ผู้เสียชีวิตก็คือนายวิโรธใยอิ่มอายุ สี่สิบหก ปี
บ้านเดิมอยู่ชุมพรนะครับถูกยิงเข้าบริเวณกลางหลัง
ไหล่ขวาด้านหลังแล้วก็ชายโครงขวา
งไปจากจุดพบศพประมาณสิบเมตร
พบรถจักรยานยนต์ของผู้ตายล้มอยู่
สอบสวนนางนงลักษีมณีภรรยาของผู้ตาย
ทราบว่าก่อนเกิดเหตุช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
ผู้ตายขี่รถออกไปข้างนอกเพียงคนเดียว

กระทั่งเวลาเกิดเหตุนะครับก็ขี่รถกลับมาที่บ้าน
ภรรยาได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัด
ว่าคนร้ายดักซุ่มยิงผู้ตายอยู่ระหว่างทางเข้าบ้าน

แล้วก็สามีก็คือผู้ตายแข็งใจวิ่งหนีมาที่บ้าน
แต่คนร้ายก็ยังวิ่งไล่ตามมายิงซ้ำจนผู้ตายล้มลง
และอาศัยความมืดหลบหนีไปป่าข้างทาง
โดยมีพยานเห็นว่าคนร้ายสวมหมวกไหมพรมคลุมหน้าเอาไว้
ส่วนปมสังหารตำรวจมุ่งสองประเด็นครับ
คือหนึ่งปัญหาส่วนตัวเรื่องมรดกในกลุ่มญาติ
ซึ่งผู้ตายมีปัญหากับคนในพื้นที่จังหวัดชุมพร
หนีมาอาศัยอยู่ที่จังหวัดกระบี่หลายปีมาแล้ว
โดยมารับจ้างกรีดยางกับภรรยา
และยังแอบทำธุรกิจที่ไม่เปิดเผย
ซึ่งผู้ตายเคยมีปัญหากับกลุ่มที่ทำธุรกิจด้วยกันนะครับ
โดยตำรวจให้น้ำหนักไปที่เรื่องของธุรกิจที่ไม่เปิดเผยนี้

แล้วก็ได้มีการส่งศพไปผ่าพิสูจน์หลักฐานนะครับ

เพื่อติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีนะครับ